มาดูอีกแนวทางหนึ่งซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐ
และเอกชนที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของราคายางพารา
ที่กำลังตกต่ำอย่างหนักในเวลานี้นะคะ
ด้วยการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญที่จะเพิ่มมูลค่าของยางพารานี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วค่ะ
นักศึกษาชั้นปีที่ สาม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เป็นไอเดียที่รับรางวัลชนะเลิศรับเงินรางวัลห้าหมื่นบาท
การแข่งขันออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ทำจากโฟมยางพารา
ด้วยความโดดเด่นของดีไซน์ที่มีให้เลือกทั้งสามแบบ
ตอบโจทย์วัยเด็ก สามถึงห้า ขวบ สามารถใช้โฟมยางพาราได้เต็มประสิทธิภาพ
ให้ทีมนี้ชนะใจกรรมการจากทีมที่เข้าประกวดทั่วประเทศกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทีม
ทางผลิตภัณฑ์ของเราคือมันสามารถผลิตได้ครับ
แล้วก็ผลิตได้ง่ายด้วยแล้วก็สามารถทำได้ในปริมาณมากครับ
ก็จากที่กรรมการได้คอมเมนต์มาก็
ก็จะต้องไปแก้ส่วนนี้ไปดูเพิ่มเติม

ผู้จัดงานจะพัฒนาต่อยอดสินค้านี้ร่วมกับผู้ชนะเลิศ
ซึ่งนักศึกษาจะได้ส่วนแบ่งหลังหักค่าใช้จ่ายตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปี
ถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ความคิดสร้างสรรค์

มากกว่าขายน้ำยางกิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท
ถ้าเกิดว่าขายอย่างดิบมันก็จะได้มูลค่าประมาณนึงนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่านำมา นำมาออกแบบ
มันก็จะผ่านกระบวนการคิดผ่านกระบวนการวิจัยอย่างนี้
ผมเชื่อว่ามันสามารถเพิ่มได้เป็นแบบสิบเท่าร้อยเท่าก็ได้
ขึ้นอยู่กับ มูลค่าทางการตลาด
คือถ้าเกิดว่าเราทำแบรนด์ให้มันดีเป็นที่น่าเชื่อถือ

ผมว่ามันเป็นอะไรที่ยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรมวงการ
แวดวงยางพาราของไทยอยู่แล้วครับ
นอกจากนี้ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรม

ชมไอเดียที่ตอบโจทย์การตลาดกลุ่มวัยเด็กได้ตรงจุด

ไปยังกลุ่มสินค้าอื่นได้เพิ่มอีก
จำหน่ายได้ทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ
ที่น่าสนใจที่สุดนะครับก็คืออย่างจีนเนี่ย
นิยมผลิตภัณฑ์ยางพาราที่เป็นเป็นรูปแบบของของที่นอนนะครับ
หมอนสุขภาพ นี่เป็นตอนนี้มันมาแรงมากนะครับ
แล้วต้องเป็น ยางพาราไทยด้วย
อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวต้องศึกษาต่อว่าทำไมเขาถึงนิยม
หรือเป็นเป็นสิ่งที่เป็น in trend อยู่ตอนนี้ครับ
ยางพาราจีนเขายังแบบไม่แน่ใจนะครับ
แต่ถ้าบอกว่าเป็นยางพาราไทยเนี่ย เป็นที่ยอมรับนะครับ
เวทีการประกวดสร้างผลิตภัณฑ์จากยางพาราแนวคิดใหม่
ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการแปรรูปยางธรรมชาติ
ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย
โดยเฉพาะกลุ่มประเทศเอเชียที่มีความต้องการสินค้าประเภทนี้สูง
ซึ่งกลายเป็นภูมิต้านทานในระหว่างการขึ้นลงของราคายางตลาดโลก
ช่วยสร้างรายได้ต่อไปอย่างยั่งยืน
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน